ไปค่ะคุณผู้ชมไปดูสวนลุมกันหน่อยเมื่อวาน
หลายคนติดตามดูอยู่นะว่าสรุปแล้ว
ทุลักทุเลแค่ไหนจับไหวไหมสี่สิบตัว
เขาก็บอกว่าสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
จับได้ตามเป้านะคะที่ว่าจะจับสี่สิบตัว
แล้วก็วันนี้น่าจะมีการย้ายไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน

ปฏิบัติการจับตัวที่เราคุ้นชื่อกันว่าตัวเงินตัวทอง
ก็คือจับวรนุษย์นะถ้าเอาชื่อเต็มของเขาจริง
ตามนโยบายควบคุมปริมาณในสวนสาธารณะลุมพินี
สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
เริ่ม สิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ

รอติดตามดูเลยล่ะว่าจับกันยังไงทุลักทุเลขนาดไหน
สื่อต่างชาติอีกกว่าสิบสำนักก็มารอติดตามเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีสก๊อตเทปมีเชือกป่านมีกระสอบป่าน
ไม่ได้มีการใช้ของมีคมใช้ปืน
หรือว่าใช้อะไรที่เป็นความรุนแรงตามที่หลายคนจับตา
มอง ก็ของกินไงคุณสัตว์ตามภาษาสัตว์อะเนาะ

ตายแล้วตายแล้ว
ก็ล่อมาแล้วก็จับกันอย่างนี้
ทุลักทุเลนะ จริงๆเขาเป็นคนเป็นไม่ใช่เป็นคนสิเขาเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมาก
นางสุวรรณาจุ่งรุ่งเรืองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรทม.

แต่ก็ยืนยันค่ะว่าการดำเนินการในครั้งนี้
ต้องการปรับปรุงภูมิทัศน์จริง

เพราะว่าสวนลุมพินีตอนนี้เนี่ยถือว่าก็มีเจ้าตัวพวกนี้เยอะเกินไปแล้วล่ะ

เอาจริงด้วยความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ตัดหน้านะ ต้องให้มันไปก่อนด้วยนะ คือตัวเงินตัวทองความที่ไม่ค่อยกลัวคนแล้วก็ระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของสวนลุมเนี่ยนะคะก็ทำให้ตัวเงิน
ตัวทองเนี่ยออกมาเดินนะคะซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้จัก
ก็เกิดการตกใจกลัวนะคะมันเป็นปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยและตกใจกลัวนะคะ
เรามีการสำรวจข้อมูลเบื้องต้น
พบว่ามีประมาณ สี่ร้อย ตัวนะคะที่ที่ออกมาเนี่ยอยู่อยู่ฝังตัวอยู่ต่างๆ
แต่ส่วนที่ออกมาเดินเนี่ยคือตัวที่ค่อนข้างเป็นตัวโตเต็มวัยคือตัวโตหน่อย
ก็มีความยาวตั้งแต่ สองจุดห้า หนึ่ง เมตรจนถึง สองจุดห้า
บางตัวใหญ่ถึงขนาดสามเมตรก็ยังมี

เป็นตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยที่ออกมาเดินกันนะคะ
ซึ่งสื่อต่างประเทศอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ก็มาเกาะติดเหมือนกัน
เขาก็มีความเห็นที่มาสังเกตการณ์กัน
ฝั่งที่เห็นด้วยก็มีฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าสิ่งที่สื่อต่างชาติเขาจับตามองเป็นพิเศษก็คือ
เรื่องของการปฏิบัติการในการจับนี่แหละ
เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงในการจับสัตว์
เพราะว่ามันยังอยู่ในบัญชีรายชื่อของสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อวานนี้เริ่มเนี่ยสิบโมงเช้าแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เวลาสี่โมงเย็น
เจ้าหน้าที่กรทมก็สามารถจับไปได้ครบตามเป้านะคะที่บอกว่าจะจับไป สี่สิบ ตัวก่อน
ซึ่งเช้าวันนี้ค่ะพวกมันทั้งหมดนี้ก็จะถูกส่งไป
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครติดตามไปด้วย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้า
วันนี้ลองดูหน้าจอก็พูดถึงการจับ

ความเห็นก็บอกว่าจะจับทำไม
เป็นพื้นที่ที่มันอยู่ของมันมาตั้งนานแล้วสงสาร
แล้วก็เห็นภาพถูกจับมัดมือมัดเท้าเนี่ยสงสารมันมาก
แต่อีกมุมนึงก็บอกว่าแต่มันน่ากลัวจริง
แล้วมันก็อันตรายนะถ้าโดนมันกัดเข้า
ใครที่ไม่อยากให้จับเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
ประเด็นนี้มีเยอะมากบอกว่าใครไม่เห็นด้วย

นั่นน่ะสิแต่ทีนี้มาดูความคิดเห็นที่ทางไทยรัฐ
ก็เปิดกว้างนะคะก็รับฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชม
มีเฟซบุ๊คแฟนเพจไทยรัฐค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะ
ความคิดเห็นที่ค่อนข้างเยอะ

เอาเวลาไปจัดระเบียบสุนัขจรจัดดีกว่าไหม

มันไม่ได้ทำร้ายใครมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนนะ

ที่เห็นด้วยบอกว่าก็มันมีเยอะ

ก็เขาก็ควบคุมเอาไว้เนี่ยไม่ให้มันเยอะเกินไป
เพราะคนไปออกกำลังกายในสวนลุมบางคนก็กลัว
เพราะอย่างที่เล่าว่าสามเมตรก็มี

บางคนก็กลัวเนี่ยก็มีสองฝั่งนะคะ

ทีนี้มาดูเจี๊ยบเรียบด่วนหน่อย

จี๊ยบเขานิดนึงเจี๊ยบเรียบด่วนเขาโพสต์ข้อความค่ะ

สาเหตุที่ต้องจับออกไปสวนลุมเนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่ามันไปทำลายระบบนิเวศ

จริงแล้วถ้ามีเยอะแปลว่าระบบนิเวศดี

ทำลายต้นไม้จนได้รับความเสียหาย

มันก็อาจจะทำให้คนกลัว

แล้วก็การจับไม่ได้จับครั้งแรก

รอบทีก็สามสิบสี่สิบตัวนะคะ

เหมือนที่คนพาดหัวหรือตั้งประเด็นกันนึกออกไหม

มันไม่ใช่ก็จะไปออกเป็นไปบางส่วนเท่านั้น

บอกว่าจะจับกันขนาดนี้

ตอนนี้พี่สุนัขบ้าก็อารวาสเยอะแยะด้วย

แต่คนที่เขากลัวเขากลัวจริงดิฉันก็เข้าใจนะ

กลัวแล้วอะ แต่ ตุ๊กแกตัวที่มันเล็กกว่านี้ก็ดูน่ากลัว

ส่วนตัวไม่กลัวชอบสัตว์ที่มีลักษณะอย่างนี้

ทำไมอรัชพรทำหน้าแบบนั้นใส่พี่ล่ะ

ตัวทองอะดิฉันไม่กลัวแต่อะไรตัวอื่นคุณก็เอาหมดเลยเหรอ

ตุ๊กแกคุณก็โอเคเหรอ จับไหม? โอเค
ถ่ายรูปเลยจากใกล้พอเห็นตัวนี้ชอบมากเลย
เลิกคบ ชั่วคราว เลิกคบ ชั่วคราว จะไปถอยหนีขยับมานี่เล่าข่าว ต่อ